สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
ซึ่งเป็นเมนูที่ทำแจกประชาชนทั่วไป
ให้รับประทานฟรีในวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี
พร้อมทั้งบอกเล่าถึงความรู้สึกในหัวใจของในเงี๊ยบ

จะทราบซึ้งกินใจแค่ไหนตามคุณน็อตไปเลยค่ะ

ซึ่งในจานนี้ก็คือวันที่เราแจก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

เมื่อเราขายปกติทุกอย่างเลยครับผมครับผมครับผมครับผมครับผมครับผมครับผม
ปลานี่มันมีความเหนียวนุ่มอยู่ในตัวนะครับ ในตัว

ตัวนี้เราจะชิมตรงเกี้ยวปลาแล้วกันเนอะ เกี้ยวปลา

ไอ้ไม่เขาเอิญ อืม

ความเหนียวนุ่มของตัวเกี้ยวปลาที่ห่อไว้

แล้วพอกัดเข้าไปเนี่ยจะมีความหวานของเนื้อหมู

แล้วความหอมของรสชาติข้างในด้วยนะครับผม

เริ่มต้นโดยประกอบผมเป็นคนช่วยคุณพ่อขายของแห้ง

เลยอยากเป็นออกมาช่วยของเราทำของเราเองอาชีพเราเอง
ธรรมดาเป็นคนชอบทานลูกชิ้นปลาอยู่แล้ว ครับ
สมัยก่อนเนี่ยลูกชิ้นปลาเขามีตามริมทางมันมีคนทำกันเยอะ ครับ
ทำโรงงานก็เปิดโรงงานแล้วก็ไปศึกษาเขาอะไรเขา
แล้วก็หาเพิ่มเพิ่มเติมเราครับ
เติมเพื่อนเติมเสร็จเราก็มาเปิดร้านอยู่เมื่อปี

ปีปีหนึ่งเก้าเรามาเปิดอยู่ที่บางที่บางที่บางขุนนนท์

สมัยก่อนผมมาตรงนี้ยังเป็นคลองอยู่นะครับ

เป็นคลองข้างหน้าเป็นคลองก็ต้องเดินข้ามบันไดไม้มา
เป็นกระท่อมเล็กลูกค้าตามมาจากนู่นเยอะ
มาบางคนเยอะเพราะครั้งนี้ไปก่อนรถมันไม่มีมันวิ่งสะดวกจอดรถสบายอ่า
อยู่ที่นี่พออยู่ไปสักพักกิจการเราเริ่มดีขึ้นแล้ว

เราก็เลยเริ่มตัดสินใจว่าจะทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า ถวายในหลวง
ตอนนั้นคิดจะทำเนี่ยเราได้ปรึกษาใครไหมครับ
ไม่ปรึกษาพอดีได้ข่าวทางพุทธมณฑลน่ะทางวัดปากน้ำกับอาจารย์กับอาจารย์เข้ามาจัดที่นี่

เห็นว่าเขาจะมีงานใหญ่ เราก็เลยคิดว่าอะน่าจะเป็นโอกาสอันดี มีงานใหญ่

ความตั้งใจที่เราจะตอบแทนคุณแผ่นดินเนี่ยมันมาจากอะไรครับ

ท่านมาจากเมืองจีนแล้วแกก็พูดอยู่เรื่อย
มาอยู่เมืองไทยนะโชคดีเจอพระเจ้าเป็นดีมีเมตตา

พอพอจะมีอะไรเราก็จะทำ
ความลำบากของคนจีนสมัยก่อนที่ต้องโล้สัมเภาเดินทาง ใช่ลำบากมาก

มีแต่ตัวอย่างเดียวที่ที่เดินทางมา
แล้วต้องมาสร้างอาชีพใหม่ทั้งหมดต้องมาสร้างอาชีพใหม่ทั้งหมด
ถ้าวันนั้นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไม่ให้แผ่นดินอยู่เราจะทำยังไง
ก็คงไปอยู่ไหนก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้อยู่แบบทุกวันนี้ นี่คือสิ่งที่คนจีน
ทุกๆคนเนี่ยซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน อยากจะให้เฮียเงียบนะครับเป็นตัวแทนของคนจีนนะครับที่มีโอกาสมาอยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับมีอะไรจะพูดกับคนจีนเหล่านั้นไหมครับที่วันนี้เขาสามารถมีแผ่นดินที่อยู่ได้แล้วก็กลายเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถูกต้อง
ท่านที่เข้ามาอยู่เมืองไทยทั้งหลายให้คิดถึงคุณแผ่นดินที่เราอาศัยมาอยู่
อยู่ได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่าได้พระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้าท่านมีเมตตา ทำให้เราอยู่ทุกวันนี้เราต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน ครับ
จะมากจะน้อยก็ได้ อะไรก็ได้ตอบแทนแผ่นดิน อะไรก็ได้
ง่ายที่สุดสำหรับการตอบแทนคุณแผ่นดินทำยังไงดีครับเฮีย แค่ ทำความดีครับ
ทำความดีเท่านั้นเอง ความดีครับ
มีภาพบรรยากาศของวันที่เฮียเนี่ยได้ทำความดีนะฮะ
ง่ายด้วยในสิ่งที่เราเนี่ยทำอยู่แล้วอาชีพเราทำอยู่แล้ว อาชีพของเราอยู่แล้ว
ทำความดีง่ายก็คือการเอาอาชีพเราทำเนี่ยแบ่งปันให้กับคนอื่น แบ่งปันให้คนอื่นเขา

อันนี้ก็คือภาพในวันนั้นนะฮะ วันที่ไหนเอ่ย
ที่นี่เนี่ย ที่นี่เลยครับ ที่นี่เลย

เราตั้งมั่นที่จะทำความดีอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ

แม้วันนี้พระองค์ท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว
แล้วก็ยึดมั่นทำความดีอย่างนี้ตลอดจนกว่า
จะหาไม่ ครับผม

แต่สิ่งที่คุณผู้ชมคงไม่ได้เห็น

สิ่งที่สำคัญก็คือทำห้องน้ำ

ได้มีโอกาสคุยกับเฮียรอบนอกแล้วกัน
เฮียบอกว่าเนี่ยห้องน้ำตรงนี้ทำมาจากที่คนมาปฏิบัติธรรม
ก็อยากจะทำให้คนเนี่ยมามีห้องน้ำดีใช้
คือทำไม่ใช่เพื่อร้านตัวเองด้วยซ้ำ
แต่ทำเพื่อคนอื่น
นั่นแปลว่าเขาไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองตลอดเวลา
แต่วันหนึ่งที่เขามีคิดว่ามีพร้อมแล้วก็มีพอแล้ว
เราพร้อมที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ย
ตอบแทนไปกับสิ่งอื่นบ้างอะไรอย่างนี้

ผมว่าเฮียเขาได้ ความภูมิใจมากกว่านะ

แต่ภูมิใจที่เลือกที่ได้มาอยู่บนแผ่นดินไทย
แผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มันมันเป็นความภูมิใจที่ กล้าพูดว่า
เขาเป็นคนไทยแท้ที่อยู่บนแผ่นดินนี้
เราได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินในสิ่งที่ตัวเองทำถึง

แต่มันยิ่งใหญ่ในหัวใจของเฮีย
แล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้มีใครทุกคนทำได้แบบ
หัวใจล้วนๆหัวใจของเฮียล้วนๆเนี่ย

ผู้บุกเบิกร้านโสพลลูกชิ้นหมู

ก๋วยเตี๋ยวฟรีทำดีเพื่อพ่อของทางร้าน
เพราะตลอดชีวิตของเฮียบู้ได้เห็นและสัมผัสถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยเสมอมา
เรื่องราวการทำความดีของเฮียบู้จะเป็นอย่างไรตามไปชมกันเลยค่ะ
ร้านต่อไปนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านโสพลลูกชิ้นหมูนะครับ
ซึ่ง ได้เริ่มในการทำก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีเนี่ย ได้ประมาณ ห้าปีละ
ก็เริ่มจากที่ตัวเองเริ่มตั้งตัวได้แล้วครับแล้วก็อยากจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ก็เอาสิ่งที่ตัวเองมีแหละตอบแทนเริ่มจากแจกก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เริ่มแจกอะไรมากขึ้นเรื่อยๆ
แต่เรื่องราวของเฮียน่าสนใจคือเฮียก็ส่งผ่านความรู้สึกเนี่ยไปถึงรุ่นลูกที่มีความรัก
และความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมาก
แล้วก็ทั้งสองพ่อลูกเนี่ยก็ได้ร่วมทำความดีนี้ร่วมกันในทุกๆปีจนถึงทุก
วันนี้ สวัสดีครับ เฮียบู้นะครับผม และนี่เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับกับสวัสดี ครับสวัสดีครับ

ที่เป็นร้านที่ทำความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนะครับแล้วก็พระคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับผม
เฮียครับเฮียเป็นหนึ่งร้านที่เริ่มแจกก๋วยเตี๋ยวฟรีให้กับประชาชนทั่วไป เริ่มเมื่อปีไหนครับผม ครับ
ปีห้าห้านะฮะ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมนั่นเป็นครั้งแรกเลย อะไรเป็นแรงบันดาลใจของเราที่ทำให้เราลุกขึ้นมาทำความดีตรงนี้ครับ ครับ
ก็เห็นแต่พระองค์ท่านทำอะไรให้กับประชาชน อันนี้ก็คิดว่าเอ๊ะเราน่าจะเป็นแรงเป็นแรงหนึ่งที่จะช่วยพระองค์ได้บ้าง
ถวายให้เป็นพระราชกุศลไป นะฮะถึงแม้มันจะน้อยนิดแต่ถ้าหากว่า หลายๆคนทำแบบผมเนี่ย
มันก็จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เหมือนกันนะฮะ สำหรับครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยเป็นไงบ้างครับ คน
ใหม่คนเขาไม่รู้กันก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เข้ามาแต่ว่ามันจะเพิ่มมากขึ้น

ก็ภูมิใจฮะที่ได้ทำอะไรที่

ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนอย่างเดียว อืม
ไม่เคยคิดถึงความเหน็ดเหนื่อย

มีอะไรที่ทำแจกในวันนั้น

การที่จะทำก๋วยเตี๋ยวแจกสักพันชามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ
ก็ต้องทำขาก็ต้องยืนอะไรทำให้เขา ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยล่ะ หัวใจหัวใจที่มีความมุ่งมั่นที่ทำความดีทำให้เขาไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเลยในช่วงเวลาที่เราทำความดีเนี่ย เราไม่ได้สนใจถึงความเหน็ดเหนื่อยของร่างกายเลย
เพราะใจเรามันไปแล้วไง นั่นแหละสิ่งที่เฮียได้ในวันนั้น
คนดีทำให้คนอื่นดีได้ หมายความว่า คนดีทำให้เกิดความดีในสังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย
ความเลวนั้นจะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะทำให้คนเลวมาทำให้คนดีเป็นคนเลวยาก
พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า